เข้าใจเข้าถึงพัฒนาถือเป็นกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทุกภาคส่วนน้อมนำไปปฏิบัติและบรรลุสำเร็จตามเป้าหมาย
โดยเฉพาะในการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และด้วยการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของรัฐบาล
ที่มุ่งหวังจะปฏิรูปประเทศให้มีความมั่นคงมั่งคั่ง ยั่งยืนไปอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า
โดยเฉพาะด้านการศึกษาถือเป็นรากฐานสำคัญของประเทศ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญกับการยกระดับคุณภาพการศึกษา
มุ่งแก้ปัญหาทางการเรียนการสอน ทั้งในส่วนของนักเรียนและครูผู้สอนของโรงเรียนทั่วประเทศ
โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการได้มอบหมายให้พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เดินหน้าขับเคลื่อนงานของหน่วยงานในสังกัดอย่างบูรณาการ เน้นให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง
เน้นเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา
พร้อมกันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาได้มีการวิเคราะห์ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน
และการจัดทำแผนยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้
และจากการติดตามผลการดำเนินงานในการลงพื้นที่เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา
ที่จังหวัดสงขลาของพลเอกสุรเชษฐ์พบว่าการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ดีขึ้นตามลำดับ
และเป็นไปตามเป้าหมายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่วางไว้ พร้อมกันนี้ได้มอบแนวทางการดำเนินงาน
เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งระบบตามยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนา
นอกจากนี้พลเอกสุรเชษฐ์ยังได้ย้ำถึงความสำคัญและความจำเป็นของการเรียนการสอนภาษาไทย
ซึ่งจะเป็นรากฐานในการเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆ และเป็นพื้นฐานสำคัญในการยกระดับคุณภาพการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย